หายใจหายคอโล่งกันได้แค่ไม่กี่วันนะคะ
เมื่อวานนี้หลายคนกลับมาโพสต์อีกแล้วว่า
สภาพอากาศแบบนี้มันอะไรกันนี่

แล้วก็ตรวจจากในแอปเนี่ยค่ะค่าฝุ่นละอองมันพุ่งสูงขึ้นอีกแล้วนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็อย่างที่คุณคุปตนันบอกไปแหละ

เพราะฉะนั้นสภาพอากาศปิดแล้วก็มีแนวโน้มเลยนะคะ
จะพุ่งขึ้นสูงเลยทีเดียวนะคะ
กรมควบคุมมลพิษก็ออกมารายงาน
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลเมื่อวานนี้ค่ะ
เขาบอกว่าค่าฝุ่นเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย
อยู่ระหว่าง สามสิบเจ็ดถึงห้าสิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
คุณภาพอากาศอยู่ในระดับคุณภาพดี
ถึงเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ

ก็คือริมถนนกาญจนาพิเศษเขตบางขุนเทียน

ซึ่งจากการตรวจสอบค่าฝุ่นจากเว็บไซต์
รายงานสถานการณ์และคุณภาพอากาศประเทศไทย

เมื่อตีสี่ที่ผ่านมาช่วงเช้านี้
พื้นที่กรุงเทพภาพรวมสภาพอากาศ
เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้ว
ค่าฝุ่นสูงสุดอยู่ที่เขตบางขุนเทียน

ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตรเลยนะคะ
ส่วนสถานการณ์ฝุ่นในวันนี้และวันพรุ่งนี้
เขาบอกว่าค่าฝุ่นมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอีก

พอสถานการณ์ฝุ่นพิษกลับมาปกคลุมกรุงเทพอีกครั้ง

ก็เลยออกประกาศผ่านทางเฟซบุ๊กเลยนะคะว่า
กุมภาพันธ์วันนี้หยุดเรียนเลยจ้ะหนึ่งวัน
เพราะว่าค่าฝุ่นละอองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูงจริงนะคะเนี่ย
ค่ามาตรฐานคือ ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร

แล้วอย่างนี้มีการแก้ไขปัญหายังไงได้บ้าง
ทวงคืนอากาศหายใจได้ไหม

ว่าไม่ได้นิ่งนอนใจจริงเร่งแก้ปัญหาอยู่
ตั้งจุดตรวจจับรถยนต์ควันดำก่อนแล้ว
ห้ามเผาในที่โล่งทุกชนิดก่อนแล้ว
เพิ่มความถี่ในการล้างถนนทุกสาย
และมีการขึ้นฉีดน้ำบนตึกสูงวันนี้ด้วย
ส่วนวันนี้กองทัพอากาศจะใช้เครื่องบินสองลำ

บริเวณวงเวียนบางเขนไปจนถึงเซ็นทรัลลาดพร้าว
ส่วนช่วงบ่ายจะโปรยน้ำบริเวณวังทองหลางให้ด้วยค่ะ